คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะ
เมื่อมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอืด
คือสภาพเนี่ยมันไม่เหลือเคล้าโครงเดิมแล้ว
แต่หลายคนก็มองว่าลักษณะของเขารูปร่างเนี่ย

มีนักท่องเที่ยวหายนะคะแต่ยังไม่รู้ตอนนี้ว่าใช่คนเดียวกันไหมนะ
คือเช้าวานนี้เนี่ยค่ะตำรวจรับแจ้งพบศพอยู่ในคลองตะเป๊ะค่ะ
ที่ตำบลลิบงอำเภอกันตัง จุดเจอศพเนี่ยอยู่ห่างจากฝั่งประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมีการล่องเรือนำเชือกมามัดร่างนะคะของผู้เสียชีวิตนั้นลากเข้าฝั่ง
ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าศพนี้เป็นผู้ชายค่ะสภาพเนี่ยเปลือยผิวขาว
อย่างที่บอกว่ารูปร่างคล้ายชาวต่างชาติสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
แต่ว่าร่างเนี่ยมันเริ่มอืดบวมแล้วใบหน้าก็ไม่เหลือเขาโครงเดิมให้เห็นแล้วนะคะ
แผ่นหลังไหม้เกรียมอาจจะโดนแดดเผามาหลายวัน
เบื้องต้นไม่เจอร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายก็เลยมีการนำศพให้แพทย์โรงพยาบาลตรัง
ไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะทางผู้ใหญ่บ้านค่ะ
นายก่อเสมวันมุสาเขาเล่าแบบนี้ว่าได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านที่มาเก็บเบ็ดปลาว่า
เนี่ยผู้ใหญ่ไปเจอวัตถุลอยอยู่บนผิวน้ำก็เลยพายเรือไปใกล้ๆแทบช็อก
เพราะกลายเป็นว่าเป็นศพของมนุษย์นะคะสุดท้ายรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะลอยน้ำเสียชีวิตแบบนี้แล้วมาประมาณสิบวัน
แต่ในพื้นที่ยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีคนสูญหายแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขาพักอยู่ที่รีสอร์ทบนเกาะมุกตำบลลิบงนะ
หายตัวไปตอนที่ไปพายเรือคายักทีนี้รีสอร์ทเนี่ยเขามีการแจ้ง
ที่ฝ่ายปกครองเอาไว้ก่อนหน้าแล้วก็คาดว่าศพที่พบ
เป็นนักท่องเที่ยวรายนี้หรือเปล่าซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือ
แล้วถูกคลื่นซัดร่างมาแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้จะพิสูจน์
อัตลักษณ์บุคคลต่อไปว่าใช่ไหมนะคะ อืมนะฮะช่วงนี้มีข่าวนักท่องเที่ยวจมทะเลอยู่นะ
ใช่นะฮะก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ